การปล่อยตัวอันเดรส ตุนเยสไปเล่นในลีกสเปนครับ

ทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แทนที่นายไบรอันแอลมาค่านะครับ

สนามบุญญจินดาถนนวิภาวดีรังสิต

ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตครับ

ได้ออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่ปล่อยตัว
อันเดรสตูนเยสไปให้กับเอลเซ

ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมในเอเชียได้

ผู้เล่นโคต้าเอเชียครบจำนวนแล้ว

จำเป็นต้องย้ายไปในเล่นในลีกสเปนนะครับ

เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ